ตามหามงคลแด่
สาธุชนศิษย์หลวงพ่อ
แจกวัตถุมงคล
ปะพรมน้ำมนต์สาธุชนพระช่วย สวัสดีครับ ขอให้รวยฮะ สวัสดีค่ะ

ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็มีโอกาสได้ไปหาหลวงพระคูณ
ช่วงที่ท่านมีชีวิต ไปที่วัดบ้านไร่บ่อยมากนะครับ ใช่
คือผมเคยไปแล้วให้ท่านเอาอะไรโขกศีรษะไอ้ น้ำมนต์ แบบเขกอะไรเนี่ย ใช่ครับ เขกโป๊ก ผมเนี่ยฝังตะกรุดเลยตอนนี้นะฮะ
ก็เลยวันนี้ก็เป็นตั้งแต่คือเป็นการเคลื่อนสรีระร่างของหลวงพระคุณ
ในงานพระราชทานเพลิงศพ พิเศษด้วยนะครับผมก็เลยรำลึกถึงท่านนะครับ วันนี้ด้วย
เพราะว่าสีสันข่าวเช้าไทยรัฐก็ต้องมีเรื่องของเป็นเรื่องเนื้อหาสาระบ้างนะครับ
ต่อไปนี้เป็นเรื่องของสีสันนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเชิญชมได้เลยครับ
ผ้าผืนเดียวสามารถห่อผ้าอุ้มลูกได้นะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ
เจ้าตัวเล็กแม่จะทำให้เจ้าสบาย
อุ้มผ้ารัดไว้

เจ้าตัวและอีกคนก็นำมาไว้ข้างหน้า
ลงตัวจริงๆได้ตั้งสองคน
ของเล่นใหม่ของน้องหมาพิษบู
มนุษย์อย่างเราหาเรื่องให้น้องหมาออกกำลังกายแต่เช้า
ค่อยเลียค่อยเลียเลียเข้าไป
มันจะกินได้ไหมเนี่ยแม่
แกล้งกันแต่เช้าเลยครับ
คู่นี้ก็เช่นกันโดน ทำโทษเพราะ เยี่ยวไม่เป็น ที่เป็นทาง บอกหลาย ครั้งแล้วนะ รีวิว อีก
เมื่อเจ้านายด่าน้องหมาสองตัวก็ซึมตาละห้อยเลยสิครับ
เขาขอโทษเขาขอโทษครับบอกบอก
ลีลาตีกองไม่แพ้ผู้ชายครับสาวน้อยคนนี้

แม่ทั้งสวยทั้งเก่งนี่แหละครับคนรุ่นใหม่ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ